ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะไม่ใช่เพียงแค่คนไทยนะคะ
ยังมีคลิปที่ชาวต่างชาติได้ทั้งบันเลงเพลงแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สังคมออนไลน์แห่กันชื่นชมนะคะ
คลิปของชาวต่างชาติรายหนึ่งร้องเพลงสันเสริญพระบารมีค่ะ
ชาเป็นทรงสารขอ บันดาล ข้า ประสงค์
กบันทึกแล้วก็โพสต์โดยคุณฝันดีจันยาธนากรค่ะ นักแสดงที่รักงานจิตอาสา โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
เป็นคลิปหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งกำลังร้องเพลงสันเสริญพระบารมีเนี่ยแหละค่ะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยคุณฝันดีจัญญาธนากรนะคะยังได้เขียนข้อความไว้ว่าฝรั่งก็รักในหลวงค่ะ
ซึ่งหลังจากที่โพสต์ออกมานะคะก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
บางส่วนกล่าวว่าฟังแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว
แล้วก็ขอบคุณคุณฝันดีที่นำภาพความประทับใจนี้มาแบ่งปันกันนะคะ
ขณะที่อีกหลายคนก็บอกว่าเคยพบหนุ่มต่างชาติคนนี้เนี่ย
ร่วมจุดเทียนร้องเพลงสันเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
แล้วก็มีน้ำใจพกถุงดำสำหรับใส่ขยะมาเดินแจกถุงดำ